คุณผู้ชมครับเรื่องของการกู้ซากรถสองนักศึกษา
ปรากฏว่าในคืนวันศุกร์ตามเวลาในประเทศไทยก็ประมาณสองทุ่มนะ
ได้มีการปฏิบัติการในการกู้ซาก
นี่เป็นครั้งแรกที่มีปฏิบัติการแบบนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือ๑อาจจะยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
และสองคือด้วยทั้งสภาพน้ำสภาพอากาศมันทำให้กู้ยาก
ปฏิบัติการครั้งนี้ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นและสำเร็จนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจในการนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาให้ได้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นไปแล้วกับวันที่ทุกคนรอคอยนะฮะ

สำหรับการกู้ซากรถและก็ร่างของนายพักขพลหรือว่าก๊อฟ
ชัยรัตนทรงพลซึ่งเป็นผู้เช่ารถและผู้ขับรถ
แล้วก็นางสาวธิวาดีหรือว่ามินแสงสุริยฤทธิ์ผู้โดยสารในรถ
เกิดอุบัติเหตุตกเหวในอุทยานแห่งชาติ
คิงส์แคนยอน รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ
แล้วก็รถคันดังกล่าวไปติดที่ก้อนหินในแม่น้ำคิง
หรือว่าคิงส์ริเวอร์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
ปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยโอ้โหทางทางการของเขานะ
บอกว่าเขาต้องซ้อมเสมือนจริงเป็นสัปดาห์นะคุณนะ
รอระดับน้ำที่ลดรอความแรงของน้ำที่มันจะลดลงนะครับ
รวมถึงต้องดูเรื่องของเชือกรอกที่มีความพิเศษนะครับ
แล้วก็เรื่องของการบินเฮลิคอปเตอร์แบบนี้

เริ่มนำเฮลิคอปเตอร์ส่งเจ้าหน้าที่ลงไปด้านล่างเหว
จากนั้นเริ่มใช้สายเคเบิ้ลผูกกับใต้ท้องรถด้านท้าย
และอีกฝั่งผูกยึดไว้กับหิน
เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความพยายามในการดึงรถเข้ามายังฝั่ง
คือตอนแรกประเมินว่าน้ำมันน่าจะสูงถึงแค่เอว

แต่ปรากฏพอเจ้าหน้าที่ลงไปจริงน้ำสูงถึงอกนะคุณ
สูงกว่านั้น ใช่สูงกว่าการประเมินไว้นะครับ
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องทำงานด้วยความยากลำบากแต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามใช้การดึงรถเข้ามายังฝั่ง
โดยใช้มือเปล่าบวกกับอุปกรณ์ทีละน้อยทีละน้อย
ปฏิบัติการนี้รวมเก้าชั่วโมงรถจึงหลุดจากหินในแม่น้ำ
ก่อนนำขึ้นฝั่งและนำร่างสองนักศึกษาออกมาได้สำเร็จนะครับ
ส่วนรถจะทำการกู้ในลำดับต่อไป
ส่วนรถของคนจีนที่ยังคงจมอยู่ไม่ไกล
จะทำการกู้ในวันต่อไปหลังระดับน้ำลดนะครับ
และทันทีที่เจ้าหน้าที่นำศพของนักศึกษาสองคน
มาถึงบริเวณที่เตรียมทำพิธีทางศาสนานางสุพิน
แม่ของน้องก๊อฟแล้วก็นางสาวที่วารัฐพี่สาวของน้องมิน

จากนั้นพระครูใบดีกาบุญทันได้ทำพิธีทางศาสนา

คือคุณแม่ของน้องก๊อฟเข้าไปรูปศีรษะ ของน้องก๊อฟ

ส่วนพี่สาวของน้องมินได้แต่ร่ำไห้นะครับ
จากนั้นพระครูใบดีกาบุญทันทำพิธีทางศาสนา
ใช้เวลาสามสิบนาทีแล้วก็เจ้าหน้าที่
นำร่างกลับไปที่หน่วยนิติเวศเพื่อชนะสูตร
แล้วก็หาสาเหตุการเสียชีวิต
พิสูจน์ ดี เอ็น เอ ตามหลักฐานที่ทางครอบครัวส่งมาให้คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนี่เป็นระเบียบเป็นขั้นตอนให้คุณก็ต้องส่งแพทย์นิติเวชชนะสูตรก่อนเป็นการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
แล้วก็พิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ
หลังจากนั้นเป็นขั้นตอนของการชาปนกิจ
ซึ่งทางครอบครัวแล้วก็ทางคนไทยที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา
รวมถึงที่วัดแล้วก็ทางสุสานก็ อำนวยสถานที่ให้นะครับ
โดยทางสุสานก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
โดยครอบครัวของนายพักขพลหรือก๊อฟ
จะนำอัฐิของนายพักขพลไปลอยอังคารในรัฐแคลิฟอร์เนีย
เพราะบอกว่าน้องก๊อฟเขารักที่นี่เขาชอบที่นี่
ก็เลยตัดสินใจจะลอยอัฐิที่นี่นะครับ
ส่วนครอบครัวของน้องมินก็จะนำอัฐิ
กลับมาลอยอังคารที่ประเทศไทยในภายหลังครับ
ยังได้จำลองเส้นทางบนถนนในอุทยานแห่งชาติ
จนถึงจุดที่รถคันดังกล่าวเนี่ย
โดยจะเห็นว่าถนนมีลักษณะของความคดเคี้ยว

ยังมีลักษณะเป็นโค้งซ้ายหักศอก
แล้วก็ยังมีแสงอาทิตย์ส่องพ้นเหลี่ยมเขาคุณ
ลักษณะคือมันแยงตาพอดี

เหมือนเป็นทางตรงจริงแล้วตรงนี้คือทางโค้ง
คือแสงมันลักษณะการหักเห
การทำให้หลอกสายตาของเราได้
ก็นี่คือการจำลองเส้นทางออกมาว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดอันตราย

เขาหาทางในการแก้ไขปัญหาตรงจุดอุบัติเหตุนี้ต่อไปด้วย
นี่แหละฮะบอกจริงยอมรับจริงว่า
เรื่องของการกู้ซากรถของสองนักศึกษาไทยเนี่ย
เป็นปฏิบัติการครั้งแรกและเป็นสิ่งที่ยากลำบาก